มาดูกรณีที่คุณบินบริษฐ์พร้อมคณะได้เปิดบัญชี
ในการที่จะรับเงินเข้าร่วมบริจาค
หัวหน้าหนึ่งวันนี้ก็ยังเป็นพาดหัวใหญ่อยู่นะครับ
บัญชีบินช่วยอุบลกว่าสามร้อยล้านบาทแล้ว

ทีนี้การเฝ้าระวังเรื่องของบัญชีปลอม

เพราะหลังจากที่คุณบินแล้วก็คณะ
ได้ไปแจ้งความไว้กับตำรวจเรียบร้อยแล้ว
สำหรับตัวบัญชีธนาคารออมสินที่ถูกปลอมชื่อบัญชีขึ้นมา

แต่ทีนี้จะเอาเงินคืนมาจากคนที่ก่อเหตุได้ยังไง
เมื่อวานคุณบินบรรลือฤทธิ์พร้อมด้วยทีมงาน

กรณีมีมิจฉาชีพปลอมเลขบัญชี

แล้วก็พบว่าผู้ปลอมบัญชีนะฮะ

ในบัญชีของเด็กผู้หญิงอายุสิบสี่ปี
และผู้หญิงคนอายุสิบหกปี

นี่แหละฮะอันที่ขีดค่านี้คือ

แล้วก็เป็นของธนาคาร ออมสินนะครับ

เขาเป็นธนาคารกสิกรไทยนะครับต่อมานะพอพี่บินไปแจ้งความเรียบร้อย
ก็ได้ข้อมูลจากตำรวจเหมือนกันว่าผู้ก่อเหตุเป็นผู้หญิงทั้งสองคนเลย
ก็รู้ชื่อแล้วว่านางสาวทรายอายุสิบหกปีเป็นเจ้าของบัญชีธนาคาร
หลอกลวงว่าเป็นบัญชีรับบริจาคของคุณบิน
ที่มีการลงเลขบัญชีที่ปลอมแปลง
ทีนี้พี่บินอยู่บนรถก็เลยโทรศัพท์เลยสายตรง ไปถึงเบส อืม
แล้วก็จะพูดคุยกับทั้งเบสและซายเลยฮะ
พี่บินถามว่ายอมรับไหมพวกหนูสมรู้ร่วมคิดกันหรือเปล่า
พี่ถามจริงนะหนูนะทำหรือเปล่า
ถ้ายอมรับพี่จะไม่แต่ต้องพี่ให้มันจบไป
แต่ถ้าน้องยังปากแข็งพี่ก็ไม่ยอมนะ
และพี่จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ตอนแรกนะคนที่รับสายแล้วคุยกับพี่บินเยอะที่สุด
ก็คือน้องเบสอายุสิบสี่ปีชายเด็กหญิงเบสเนี่ยฮะ
เบสปฏิเสธว่าไม่เกี่ยวข้องกับการนำเลขบัญชี
สวมรอยขอรับบริจาคเลย
หนูไม่เกี่ยวโดยอ้างอย่างเดียวว่า
เคยใช้เลขที่บัญชีซื้อขายของออนไลน์เหมือนกัน
ก็เลยมีคนอื่นนำเลขที่บัญชีไปแอบอ้างรับ
บริจาคเงินค่ะพี่ขาพี่บินขา

แต่ถามว่าเงินมันก็ไม่ได้เข้าบัญชีหนูนะ
แต่เข้าบัญชีพี่สาวก็เลยมันเลยงง งงนะ
ถ้าหนูไม่ทำกันเนี่ยใครจะทำแล้วเงินมันจะไปเข้าบัญชีหนูได้ยังไง

รับแต่โดยดีเพราะเหมือนเบสอยู่กับทราย
แล้วก็หันไปคุยกัน เอาไงดีเอาไงดีสุดท้ายยอมรับ เอาไงดี
ฟังเสียงตอนที่บินเขาคุย
แล้วสามารถอัดเสียงได้นะฮะ ทำไมหนูไม่ได้ ก็คือหนูไม่ได้ทำจริงค่ะ เรื่องนี้หนูก็ไม่รู้จริงๆนะคะ คือ พอเอา สมุดบัญชีไปเช็คที่ธนาคารแล้วอะค่ะ ก็มียอดเงินไหลเข้ามาแต่ตอนไหลเข้ามาหนูไม่รู้เรื่องอะไรเลยค่ะ

คนอื่นก็จะทำเพื่อเอาเงินเข้าบัญชีหนูเพื่ออะไร

ถ้าคนอื่นเขาทำจริงเขาต้องเอาเงินเข้าบัญชีคนอื่นเสร็จแล้วเอาเข้าบัญชีหนูทำไม
อะ ใช่ค่ะแต่ว่า เอ ที เอ็ม ของหนู ไม่ได้อยู่

ใครคนหนึ่งที่สมรู้ร่วมคิดกันสองคนเนี่ย

แต่ถ้ายอมรับมาพี่จะไม่ยุ่งไม่แตะต้อง

ให้กับทุกคนที่เดือดร้อน

แต่ถ้ายังตราบใดที่ยังปากแข็ง

ในบัญชีว่าอะไร

จะยอมรับเรื่องนี้ที่หนูทำผิดอะค่ะ
จะขอโทษพี่บินหนูจะโอนตังคืนให้หนูจะกลับตัวใหม่ ทุกอย่าง

อ่าแล้วออก ค่ะ

ตอบ อ่าโอเค ถ้า จริงค่ะ

ผมขอโทษกับผู้ที่เดือดร้อน

จะโอนเงินทุกบาททุกตังค์ให้กับพี่บิน

เท่านั้นเองโอเคนะ
พี่ขอบคุณมากแล้วพี่ก็ไม่เอาผิดกับหนู

และตอนหลังเป็นเสียงของซายนะฮะ

เพราะว่าคุณบินบอกว่างั้นเอาพี่สาวมาคุยซิ

แล้วก็พบว่ามีเงินโอนเข้ามามากกว่า

ตำรวจก็เก็บรวบรวมหลักฐานเอาได้หมดนะครับ

ผู้สื่อข่าวของเราได้พูดคุย

ซึ่งเป็นตัวพี่สาวนะอายุ สิบหก ปี
เธอก็บอกว่าคนที่ยอมรับสาภาพผิดกับคุณบิน

ก็พูดถึงเบสด้วยเบสน้องสาวบอกว่า

โดยใช้บัญชีของหนูนำไปโพสต์
และตอนนี้ก็ยังกดเงินที่มีคนบริจาคไปแล้ว

เรื่องของเงินที่จะต้องคืนกับบัญชีพี่บินเขานะครับ